บอกเลยต่ายอรไทยใครจะไปเชื่อใคร จะไปคิดนะไปขออะไร กันแน่ระหว่างเรื่อง งานกับความรักกับพระแม่ลักษมีช่วงนี้เขา กำลังฮอตกันเลยคุณผู้ชมเอออย่างที่ทราบกันดีนะคุณผู้ชมว่าใครที่อยากจะงานปังความรักเลิศเนี่ยนิยมเดินทางไปขอพรพระแม่ลักษมีใส่ชุดสีชมพูกันไปเยอะๆเลยนะเออค่ะ โอ้โฮ ว้าว ใช่ อืม แล้ววันก่อนเนี่ยเห็นพี่ต่ายอรไทยเดินทางไปขอพรท่านแฟนคลับชาวเน็ตก็พากันเอ๊ะ อุ๊ยอืมอันนี้ตรงห้างดังเกส
พลาซ่าคุณผู้ชมค่ะไปขอพรเรื่องความรักหรือเปล่าอยากรู้เหลือเกิน
เพราะว่าเรื่องงานเพลงเรื่องธุรกิจของพี่ตายเนี่ยมันปังอยู่แล้ว
และเรื่องความรักใช่หรือเปล่าที่ไปขอพระแม่
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรารับหน้าที่ไปหาคำตอบมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตายบอกเลยว่างานนี้ขอพระแม่อย่างเดียวเลยจ้ะ
งานล้วนเลยค่ะส่วนเรื่องความรักบอกเลย
ไม่อยากเป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
งานล้วนเลยค่ะงานล้วนแล้วก็ความปลอดภัย
ความราบลื่นทุกอย่างที่ทำ
พอมาสัมภาษณ์เลยเออเราไม่ได้ขอเรื่องความรักจริง
คือตั้งใจไปนะคือตั้งใจไปขอเรื่องอื่นมากกว่า
ไม่มีเอาตรงเลยก็ไม่ได้ปิดบังทุกคนไม่ได้โกหก
ก็คิดว่าถ้าใช่เดี๋ยวก็มาเองไม่ต้องขอ
พอพี่ตายพูดแบบนี้ ไม่อยากเป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พวกเราสะเทือนเลย สะดุ้งเลย ใช่เพราะว่า

ได้ขอนิดนึงก็กราบนิดนึงก็ขอ
คุณผู้ชมนอกจากเรื่องความรักแล้วอีกหนึ่งเรื่องไม่ถามเลยไม่ได้
หลายคนบอกว่าแทบจะไม่เคยเห็นแล้วนะอยู่วงการมา

นี่เป็นไงเพลงใหม่ล่าสุดแหม

นี่น่ารักมากเลยกับเพลงชื่อว่าฮักแฟนเขาเออฮักแฟนเขาได้

หวังให้เต้นเยอะพี่ตายบอกเลยว่าก็ขอเก็บมาคิดดูก่อนนะจ๊ะ
อาจจะไม่ใช่แนวถนัดแต่ก็จัดให้ เอฟ ซี ได้เสมอนะคะ